เพราะว่าใกล้วันเสี่ยงโชคกันแล้วนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเขาก็ไปส่องเลขเด็ดตามที่ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมนต์หรือว่าตามต้นตะเคียนที่ต่าง

โชคและก็ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนแห่ไปไหว้ขอโชคขอลาภที่นี่กันนะคะ
เรือตะเคียนทองโบราณอายุกว่าร้อยปี
ที่เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเชื่อค่ะว่ามีแม่ย่าตะเคียนทองชื่อว่าสุวรรณวิสุทธิรักษ์สิงสถิตอยู่
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านถูกรางวัลติดต่อกันมาหลายงวด
ล่าสุดลูกศิษย์วัดถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัวถูกไปสิบห้าใบ
เป็นเงินหกหมื่นบาทอีกด้วยนะคะ

ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็เดินทางมาจากสงขลาก็มีบอกว่า
พอมาแล้วก็เห็นเลขบนเรือตะเคียนทองดูคล้ายๆกับเลขสามตัวเนี่ยหลายชุดเหมือนกันนะ
ได้เลขมาแล้วเขาก็จะนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค
ซึ่งเชื่อว่าสมหวังแน่แหละ
เพราะว่าชาวบ้านบางคนก็มาไหว้ขอพร
หวังให้ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้ได้ถูกรางวัลในงวดนี้

โอ้โหไหว้เจ้าแม่แล้วบอกเป็นเลขตรงแบบนี้เลยนะฮะ
เจ้าแม่เอาเลขนี้นะนะเจ้าแม่นะอย่างนี้เหรอครับ
ไปดูบรรยากาศภายในวัดศรีเมืองมูล
ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวกันหน่อย
มีกลุ่มชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคลาภตะเคียนทองโบราณ

ที่ผ่านมาก็บอกมีชาวบ้านถูกรางวัลกันมาหลายงวด
ตอนนี้ก็เลยนำผ้าแพร่เจ็ดสีมาถวายแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ดบอกว่า
หลังจากนำแป้งมาโรยแล้วก็รูปขอเลขเด็ดงวดนี้
เห็นเป็นเลขคล้ายกันนะฮะ

เราก็ถามมาให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ชาวบ้านบอกว่ามันมีเจ็ดมีเก้าเห็นเหมือนกันเลย
อ๋อเดี๋ยวฉันส่องอยู่นี่พยายามจะดูอยู่นะคะ
คุณอุ๋ยตาทะลุเข้าไปในจอแล้วยังมองไม่เห็นเลยฮะ
ยังไม่เห็นเลย ไปต่ออีกที่หนึ่งครับ
นี่ตะเคียนเหมือนกันนะคะที่วัดดอยแท่นพระผาหลวง
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้จุดนี้
ต้นตะเคียนต้นใหญ่เลยนะความยาวตั้งเก้าเมตรเนี่ยและอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
ตะเคียนท่อนนี้ถูกขึ้นนำขึ้นมาจากหนองน้ำ
แล้วก็เอามาย้ายไว้ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนางกวัก
นอกจากนี้นะคะมีหุ่นไม้สลักเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
ชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองนางกวักในท่ากวักมือ
ทำไมจะต้องเป็นท่ากวักมือ ท่ายืนกวักมือ

เขาเล่าขานกันว่าก่อนหน้านี้เคยมีผู้โชคดีรายหนึ่ง
ขับรถผ่านจุดนี้ก็ผ่านปกติแหละแต่มีอยู่คืนหนึ่ง

ไม่ต้องส่องเลย ไปเห็นชัดเจนเลย อ๋อลายไม้ ลายไม้ลายไม้ อ่าลายไม้

ฟังกันต่อเนี่ยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งขับรถผ่านจุดนี้
แล้วได้ยินเสียงคนเรียกกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แบบนี้เขาก็เลยวนรถกลับไปที่จุดนี้
กลับไปที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเข้ามาเด้งใส่หน้าเขาคือตัวเลข
แต่ว่าเป็นตอนนู้นนะนะเขาก็เลยจำตัวเลขนี้ไว้
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัล
แต่ไม่ได้ระบุว่าถูกรางวัลอะไรนั้นนะคะ

แล้วก็มาบอกชาวบ้านจนเล่าขานกันมาปัจจุบันว่า

ก็เลยเหมือนเป็นเจ้าแม่ตะเคียนท่านกวัก กวักเรียก
ท่านจะกวักเรียกให้มารับทรัพย์ประมาณนี้ ค่ะ สมใจกันไป
ขยับมาใกล้กรุงเทพมหานครกันหน่อยนะคะ

บรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
ที่นี่เขาคึกคักไปด้วยนักเสี่ยงโชคค่ะ
นี่แหละแห่มาไหว้ขอพรพระเงินพระทองและตาทองงิ้วราย
แล้วส่วนใหญ่ก็เตรียมแบงค์ยี่สิบแบบนี้ไว้นะฮะ
ค่ะแล้วก็มาส่องอ่างน้ำมนต์ด้วยมาหาเลขเด็ดกัน
ส่วนที่ด้านล่างของสาราการประเรียน
ชาวบ้านมาขอพรกุมารจุกดำมาเสี่ยงเซียมซีขอเลขกันด้วย
แล้วก็มีตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปียาวสิบหกเมตร
ที่เชื่อว่าอยู่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า
แล้วก็เพิ่งขุดพบเจอเมื่อหกปีก่อน
ซึ่งจุดนี้คุณผู้ชมมาถูไถกันอย่างนี้แหละค่ะ
นักเสี่ยงโชคลุมล้อมส่องเลขเด็ดกันจำนวนมาก
ชาวบ้านบอกด้วยนะหลังจากมาส่องมาทาแป้ง
แล้วเห็นเลขด้วยสามตัวเลยนะคะอยู่บนไม้ตะเคียนนี่แหละ
แล้วก็พากันไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไปค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าที่หน้าวัดก็ขายดิบขายดีนะฮะ
ไปดูที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
มีชาวบ้านแห่ไปขอโชคกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็ปู่ฤษีพรหมเมษกันอย่างเนื่องแน่นนะครับ
ด้านของนายปฏิยุทธ์ดาวเหนืออายุ ยี่สิบสาม ปี
พ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่ามีนักเสี่ยงโชค
มาตามหาซื้อเลขที่ได้จากอ่างน้ำมนต์กันเยอะเลยนะ

เมื่อสามวันก่อนนางละอองสายคำพา

นำประทัดพันนัดพร้อมด้วยน้ำแดงปลาตะเพียนแล้วก็ฟักทองขึ้น
ที่นี่เขาถวายฟักทองมาถวายแก้บนด้วย
หลังถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวคือแปดหนึ่ง
จำนวนถึงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ใบในงวดวันที่๑ธันวาคมที่ผ่านมา
ได้เงินรางวัลไปสามหมื่นบาท
โดยหลังจากไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว
ก็รีบมาแก้บนทันทีแล้วก็มาดูส่องต่อ
ว่าเดี๋ยวงวดนี้พรุ่งนี้จะได้อีกสักกี่บาท
นะฮะ ค่ะเนี่ยแหละเห็นชัดๆแบบนี้
ค่ะ ส่วนที่ชนบุรีนะคะที่ศาลพ่อหมอสุข
เมื่อวานนี้ค่ะคุณอนันต์บุญวิจิตรอายุสี่สิบสองปีคนนี้นะคะ
คุณอนันต์เอาน้ำแดงไปแก้บน
ที่ต้องเอาไปถวายเพราะว่าเขาโชคดีค่ะ

บอกว่าซื้อเลขเด็ดตามป้ายทะเบียนรถของตัวเอง
ที่ขับมามาไหว้เนี่ย

ส่วนงวดนี้นอกจากมาแก้บนมาขอโชคต่อไปเลย
แต่บอกไม่ได้จริงว่าเลขที่ได้มันเป็นอะไร
เดี๋ยวมันจะเคลื่อนแต่เขามีบอกใบ้นะ
เขาชี้ให้ดูป้ายบนศาล
เดี๋ยวไหนนะป้ายบนศาลเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
ป้ายบนศาลนู้นสูงนู่นมีตัวเลขอยู่
เอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวแอบถามเลขโทรศัพท์คุณอนันต์ด้วย

คุณอนันต์ใช้ใช้เบอร์โทรเบอร์อะไรบ้าง

เลขท้ายมันมีอะไรบ้างคุณอันก็บอกมาเอาว่าเป็นเลขขี้ละกัน

เป็นเลขขี้แล้วก็มีเลขคู่ด้วย

คุณอนันต์เขาบอกมาแบบนี้เขาบอกหมายเลขโทรศัพท์ของเขาลงท้ายด้วย

หมายเลขโทรศัพท์ไง
หมายเลขโทรศัพท์ไงสามตัวท้ายของเขา
ชาวบ้านเล่าว่าหมอสุกเนี่ยนะคะที่เกิดเป็นสารจุดนี้คือในสมัยรศห้า
ถูกเรียกขานว่าเป็นหมอเทวดาเพราะว่าช่วยรักษาโรคต่างให้กับชาวบ้าน
และที่ศาลแห่งนี้มีอัฐิของท่านจริงแหละนะคะ

ยังคงอยู่กันที่จังหวัดชนบุรีค่ะไปดูกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ทีนี้เขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
เลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่งหมู่สองในตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี

บรรดาทีมอาสากู้ภัยศิลธรรมบ้านบึงเขาไปที่นี่

ไปช่วยกันจับงูจงอาง

ไม่รู้มาจากไหนแหละแต่ว่าไปขดตัวอยู่ในรถกระบะมิซูบิชิ
หมายเลขทะเบียนอ่าหมายเลขทะเบียนนะ

ต้องใช้ความเชี่ยวชาญอย่างมากในการจับ

ตัวใหญ่มาก ขนลุกเลยนะ ครับ โอ้ตัวใหญ่จริง
นายปิติเลียวรักโอลานอายุสี่สิบสี่ปี

คุณ อุ้ยตายแล้วตัวใหญ่มาก จะเป็นงูเหลือมงูหลามอยู่แล้วอะ ตัว
ขนาดตัวนะแต่งูจงอางมันก็ใหญ่อย่างนี้
แต่ตัวมันดำมาเมื่อมไง มันก็เลยน่ากลัว น่ากลัว

นี้พอขับมาอยู่ที่บ้านก็เลยเห็นงูใต้ท้องรถ
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาจับคืนสู่ธรรมชาติ
เชื่อเลยนะเจ้างูจงอางตัวนี้ต้องให้โชคเขาแน่เลย
ครับเนี่ยทะเบียนรถนะ เก้าสามสามศูนย์นะ
ไปดูที่นี่กันบ้างครับนี่มีพิธีบวงสวงเจ้าแม่นาคี
เปิดทรัพย์รับโชคที่บริเวณลานบวงสวงบนเกาะเจ้าแม่นาคี
ซึ่งตั้งอยู่กลางฝ่ายท่ามะนาวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นหลานสาวสุดที่รักของพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่ผ่านมาแน่นอนครับมีคนมาขอโชคขอลาบแล้วก็ถูกรางวัลกันหลายราย
งวดนี้ชาวบ้านก็พากันส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์แล้วก็เห็นน้ำตาเทียนนะครับ
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่บนเกาะเจ้าแม่นาคีบอกว่า
เลขเด็ดที่มีคนมาถามหาซื้อหมดแผงเกลี้ยงเลยนะฮะ
ก็แน่นอนตรงกับเลขท้ายของปีพศนี้คือ
แล้วก็คนก็ตามหาซื้อเลขของปีหกสาม เออนะฮะเป็นสองเลขที่คนจะลองเอามาเสี่ยงโชค
ช่วงปีใหม่อะไรประมาณนั้น ไปดูคุณมนต์สิทธิ์หน่อยเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์ฮะ
นี่ชื่อใหม่ของเขาฉายาของเขาในโลกออนไลน์นะคะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยหรือว่าเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์
เนี่ยค่ะเลขตามนี้เพราะว่าคุณมนต์สิทธิ์ซื้อไปแล้วเนี่ยนะคะ
ผมเอามาลงให้ทราบว่าผมซื้อเท่าที่เห็นนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยง แค่เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมเฉยๆ ครับ
ไม่ถูกก็ไม่เสียใจไม่มากครับ ประมาณนี้แล้วนะคะ
แฟนคลับเข้าไปดูไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าอยากจะถูกรางวัลแบบเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์บ้าง
ที่บอกว่าอยากจะถูกรางวัลแบบเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่างวดที่แล้วไงพี่มนต์สิทธิ์
ดหนึ่ง ถูกไปเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เลยมีคนอยากซื้อตามเอาเลขอะไรบ้างอะ
โอ้โหเรียงกันแบบนี้ โอ้ยในที่พี่เขาถือมีแต่ท้ายสี่สามหมดเลย
ใช่แต่ว่ามีคนตั้งข้อสังเกตนะคะว่าลอตเตอรี่ที่ถือเนี่ยกับตัวเลขที่เขาโพสต์เนี่ยเป็นคนละตัวเลขกันไม่ตรงกัน
ซึ่งที่ผ่านมาคุณมนต์สิทธิ์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเลขที่โพสต์กับตัวเลขที่เขาถือในลอตเตอรี่เนี่ยจะไม่ตรงกัน
คุณอุ๋ยนี่แฟนคลับเหรอแฟนคลับพี่มนต์สิทธิ์
มีการตั้งข้อสังเกตชาวเน็ตเขาไปดูมานะคะแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็ลุ้นกันเอาเองว่าจะโชคดีแบบไหน เนี่ยค่ะ โอเค

พ ลงภาพลอตเตอรี่ท้าย สี่สาม แต่พี่เขา ห้าสาม เจ็ดหก อะไรนะ อ่า

ไปต่อกันอีกหนึ่งพื้นที่กันคุณผู้ชมคะไปดูที่ตลาดสวัสดีชัยนาธกันหน่อย
ที่นี่เขามีแผงขายลอตเตอรี่ชื่อเก๋ว่าห้องสอบเสียคนขายฝัน

นั่นน่ะสิคะเจ้าของร้านเนี่ยนะเขามีการนำกระดาษเขียนเลขต่าง
เอามาตกแต่งไว้ที่แผงลอตเตอรี่แบบนี้คุณผู้ชมคะ
แล้วก็มีต้นกล้วยมีไม้พยูงผูกผ้าสามสีเอามาวางไว้
ให้ลูกค้าไปขอโชคขอลาบมาถึงที่เลยมาถึงแผงเลยค่ะคุณผู้ชม
คือใครมาซื้อก็คือฮาละเห็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเป็นต่างชาติ
ไปแล้วก็ไปขัดขัดถูไปส่องหาเลขเด็ดกัน
หน้าแผงเขาเนี่ยค่ะแบบนี้มาถึงที่เลยสนุกสนานกันไป
คือเหมือนเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะ คนไหว้อยากได้อะไรมาไหว้ตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ซื้อที่แผงฉันได้เลย ซื้อที่แผงฉันได้เลย นี่เนี่ยแอบเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ เขาออก
บอกเออคือฮาเหมือนกันที่มีฝรั่งมารูปคำมาถูแป้งด้วย
คุณเชื่อไหมเขาไม่ได้มาส่องกันปกตินะส่องแล้วเขาก็เห็นเลขกันด้วยนะ
จริงสิเขาบอกนะมีเลขเห็นด้วยแหละคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาชื่อว่าคุณเศรษฐาพิริยโภไคนะคะ
วัยสามสิบห้าปีเขาบอกว่าแหมปิ๊งไอเดียเขาก็เลยนำไม้พยุงเนี่ยมาวางเอาไว้
เอาใจลูกค้าซะเลยก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันในการซื้อลอตเตอรี่

ต่างชาติเขาก็สนใจนะ น่า

ดูสิ ขอทำบ้างเอาแป้งมาหน่อยสิ

ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตอีกที่หนึ่งนะครับ
พาไปชมร้านตัดผมที่ชื่อว่า

ซึ่งนำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมาตกแต่งร้าน
ประดับประดาษไว้บนฝ้าเพดาน

สิบตรีเจรช่วยบำรุงอายุ สี่สิบสี่ ปี

ซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวดเลย
เคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและสามตัว

ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบัน

สามปีเนี่ยฉันซื้อมากี่ใบแล้ว

ลองลองดู ที่เราซื้อกันไปเนี่ยนะฮะ

สามแสนหกหมื่นบาท

จังหวัดประจวบคิริขันเขาเปิดรับบริจาค

ตัวทางด้านสิบตรีเจร

นำลอตเตอรี่เก่า สามพันหกร้อย ใบ
มาใช้ประดับตกแต่งร้านบ้าง

ร้อยเนี่ย นะฮะ ครับ หารให้เรียบร้อย
อีกหนึ่งจุดละกันนะคะจุดสุดท้ายค่ะหน้าบ้านเลขที่ห้าสิบสี่ถนน ริมยม
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเนี่ยค่ะเขาบอกจุดนี้มันแปลก
ก็คือต้นกล้วยน้ำว้าขนาดใหญ่เลย ต้นใหญ่นะดู
ข้อที่จริงเป็นแบบนี้นะ รอบต้นวัดได้หนึ่งเมตรหกเซนติเมตร
มีความสูงสองเมตรสามเซนติเมตรชาวบ้านในระแวกนี้บอกว่าต้นกล้วยให้โชค
ต้นใหญ่มากเพราะว่าต้นเขาใหญ่ไง ลองมากอดดูเนี่ยความ หนึ่งคนโอบ
ความกว้างของเขาเท่านี้เนี่ยนะคะ คุณบุญลือ อายุ หกสิบ ปีเล่าว่ากล้วยน้ำว้าต้นนี้
มีเพื่อนบ้านมาปลูกให้บอกว่าเอาพันธุ์มาจากทางภาคอีสาน
แล้วตัวเธอเองเคยได้โชคลาภจากเจ้าต้นกล้วยยักษ์นี้มาแล้ว
ขอเลขเด็ดขอแบบไหนก็คือใช้วิธีลูบขุยต้นกล้วย
ปรากฏว่าคุณบุญลือบอกว่าเห็นตัวเลขมันออกมาจากขุยเลยนะ
เลขคล้ายเลขหกบ้างเลขเก้าบ้างเอา
กับเก้านี่เขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกันนะ

ก็เลยตั้งใจเดี๋ยวเนี่ยวันนี้วันนี้
เดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ตามที่ตัวเองรูปขุยต้นกล้วย
แล้วเจอหวังว่าจะถูกรางวัลบ้างค่ะ
หอมปากหอมคอหอมซะเยอะเลย
หอมซะเยอะเลยหอมซะช้ำเลย